ตามเรื่องนี้ เสียแป้งนาโนดเป็นใครอย่างไร ค่ะ
เป็นนักโทษหลายคดีมากแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาล
ออกมาจากโรงพยาบาลได้อย่างไรแต่งตัวแบบปกติ
แล้วมีคนไปรับแล้วหนีได้ยังไงทั้งที่มีโซ่ตรวนอยู่
โอ้โห แล้วสะเดาะยังไงคำถามมันร้อยล้านพันถามนะคะ
แล้วหลายคนก็กำลังงงเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องมารอดูด้วย
เพราะกรมราชธรรมเนี่ยมีชี้แจงออกมาเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ว่าเขาออกมาจากโรงพยาบาลยังไงแล้วไปทำอะไรที่โรงพยาบาล
ลองดูภาพวงจรปิดก่อนนายคนนี้คือนายชาวลิตทองด้วงนะคะ
หรือเสียแป้งนาโนดอายุ สามสิบเจ็ด ปี เขาเป็นนักโทษหลายคดีใหญ่ๆในภาคใต้
นี่แหละค่ะชุดดำทั้งชุดเห็นไหมคะเสื้อแขนยาวสีดำ
เป็นลักษณะคล้ายเหมือนสเวตเตอร์กางเกงรัดรูปสีดำ
ไม่มีอะไรปิดบังใบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วเดินออกไป
อย่างที่บอกว่าเขาเป็นนักโทษคดีใหญ่ค่ะหนีออกจากการคุมขังของเจ้าหน้าที่
จากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช แล้วปลดโซ่ตรวนได้
ลงจากลิฟท์ชั้นหกของตึกอายุรกรรมมาที่ลานโถงชั้นหนึ่ง
ช่วงเวลาของเที่ยงคืนหกนาทีตามกล้องวงจรปิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
คนที่ไปรับก็คือคนที่เดินอยู่ข้างๆตามกล้องเลยค่ะนายเฉลิมพงศ์อายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเฉลิมพงศ์เนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของเขานะคะเสียแป้งและลูกน้องค่ะ
เดินไปขึ้นรถกระบะสี่ประตูสีขาวหลังจากนั้นหลบหนีออกไปจากโรงพยาบาล
หลังทราบเหตุเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยังไม่ได้มีการแจ้งตำรวจในทันท่วงที
แต่กลายเป็นว่ามันล่วงเลยไปถึงสามชั่วโมงแล้วนี่ก็เกิดคำถามนะคุณผู้ชม ใช่สามชั่วโมงทำไมถึงไปแจ้งเหตุทั้งที่จริงๆแล้ว รออะไรอยู่อะสามชั่วโมง
มันนานเกินไปหรือเปล่า หลังเกิดเหตุเลยไปแจ้งความทีหลัง
ทีนี้เรื่องนี้กรมราชทัณฑ์ต้องชี้แจงด่วนเลยนะคะออกหนังสือชี้แจงแบบนี้ว่า
ชาวลิศนะคะหรือว่าแป้งนาโนตเป็นนักโทษความผิดหลายคดี
ร่วมกับพวกยิงอดีตนายกอบจนครศรีธรรมราช
แล้วมีคดีชิงตัวผู้ต้องหายิงตำรวจบาดเจ็บ
คดีปล้นทรัพย์และคดีอื่นอีกมากมาย
กำหนดโทษรวมแล้วต้อง ยี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน ยี่สิบห้า วัน
เป็นผู้มีอิทธิพลค่ะเลยถูกย้ายมาที่เรือนจำความมั่นคงสูง
ในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ตุลาคมค่ะเจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวเขาเสียแป้ง
ไปทำการรักษาทันตกรรมตามที่หมอนัดไว้
ตามที่โรงพยาบาลที่เขาหนีออกมานี่แหละค่ะ

เจ้าหน้าที่นำตัวกลับนะคุณแต่ปรากฏตอนนั้นแหละเกิดอาการวูบ
นี่แหละคือเอาจริงนะมันสงสัยตั้งแต่อ้าวถ้าเกิดว่าเลื่อนเลื่อนนัดไม่มีการประสานก่อนเหรอ
จะต้องรอให้นักโทษที่เป็นผู้ป่วยมาถึงก่อนแล้วเพิ่งทราบว่าเลื่อน
แล้วหลังจากนั้นทำไมมันถึงช่างประจวบเหมาะถึงอยู่ดีเกิดอาการวูบ
ใช่แล้วลักษณะการวูบนะคุณน้ำแข็งวูบแขนขาอ่อนแรง
แบบทันท่วงทีเลยค่ะแพทย์ก็เลยต้องให้นอนพักรักษาตัวที่ตึกอายุรกรรมชั้น
แล้วนี่เป็นเหตุที่ทำให้เขาหนีออกมาจากชั้นหกตรงนั้น
แล้วแต่จริงเนี่ยอย่างที่บอกว่าคำถามมันเกิดคำถามมากมาย
โซ่ตรวน ก็มีนะ พันธนาการก็มีนะค่ะ คุณ
ขาสองข้างมีโซ่ตัวล่ามเอาไว้กับเตียงอีกชั้นหนึ่ง
หมอให้ออกจากโรงพยาบาลจริงตามกำหนดการคือสายของเมื่อวาน
มีผู้คุมเรือนจำสองคนแล้วบอกว่าเป็นการเฝ้าอย่างใกล้ชิด
แต่กลายเป็นว่าหลังเที่ยงคืนเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลได้อย่างไร
แล้วจะมีใครช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกให้เสียแป้ง
กรมราชทัณฑ์มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเดี๋ยวตั้ง
มีการตั้งรางวัลนำจับไปแล้วด้วยนะคะหนึ่งแสนบาท
สำหรับคนที่แจ้งเบาะแสแล้วนำมาซึ่งการจับกลุ่ม

ภาพนี้คือจะแสดงให้เห็นว่ามีโซ่ตรวน
เห็นไหมคะอยู่กับเตียงอีกชั้นหนึ่ง
นี่มีผู้คมผู้คุมนักโทษอยู่แบบใกล้ชิด
ถ้าเกิดว่าอยู่ชิดติดขอบเตียงขนาดนี้
จังหวะไหนเหรอที่จะไขพันธนาการ
ปลดเครื่องพันธนาการแล้วก็หนีออกมาได้
นั่นสิคำถามแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันที่ดูข่าวนี้ บอกว่าทีนี้เนี่ยเรื่องของการหลบหนีของ
ต้องกรมราชทัณฑ์ก็ต้องชี้แจงแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจบอกแบบนี้ว่าการหลบหนีลักษณะนี้เชื่อว่ามีการเตรียมการล่วงหน้าแน่นอน
แล้วอาจจะอยากไปล้างแค้นคนที่เกี่ยวข้องในคดีและทำให้เขาติดคุก
ซึ่งเป็นข้าราชการด้วยอย่างน้อยสองคน
แล้วนี่แหละค่ะคืออาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขาหนีแบบนี้เพื่อไปล้างแค้น
ชุดสืบสวนพยายามหาหลักฐานนะคุณผู้ชม
และข้อมูลบอกแบบนี้ว่าผู้ร่วมกระบวนการวางแผนพาหลบหนีในครั้งนี้
นอกจากนายเฉลิมพลที่ปรากฏภาพ เดินเคียงข้างแล้วพาขึ้นรถเนี่ยตามกล้องเนี่ย
และยังมีคนขับรถกระบะสีขาวที่มารอรับเสียแป้งด้วย
รวมไปถึงมีผู้หญิงร่วมอยู่ในขบวนการด้วยอีกหนึ่งคน

เส้นทางการหลบหนีตำรวจตรวจสอบพบว่าเสียแป้ง
มีการไปขอความช่วยเหลือจากลูกพี่คนหนึ่งแต่ถูกปฏิเสธ
สุดท้ายเขาต้องย้อนกลับมาที่พัทธลุงค่ะ
เจ้าหน้าที่กดดันทางครอบครัวของเสียแป้งแล้วขอให้ประสานเข้ามอบตัวโดยเร็ว
ทีมข่าวของเราได้ภาพวงจรปิดที่บริเวณสี่แยกในพื้นที่นครศรีธรรมราช

คันที่สองเดี๋ยวรอดูอีกค่ะ

พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช

ต้องเร่งจับกลุ่มตัวเสียแป้งให้ได้โดยเร็ว

กระทบพอสมควรเลยนะคะสำหรับตำรวจ

แล้วก็ยังมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษสายฟ้า
ติดตามไล่ล่าในพื้นที่จังหวัดกระบี่

รายงานให้ท่านนายกรัฐมนตรีรับทราบ

สั่งการเร่งด่วนจับตัวให้ได้โดยเร็วนะคะ

ตำรวจเนี่ยเตรียมที่จะออกหมายจับ

นักโทษชายซึ่งต้องโทษคดีสำคัญ
หลายคดีแล้วก็ยังมีคดีที่รอการตัดสินพิพากษาอีกเนี่ยนะ
เตรียมจะออกหมายจับ สามถึงสี่ คนในเบื้องต้นนะฮะ
ผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสอบปากคำ
นางสาววิลาวันหรือว่าไหมครับเป็นผู้หญิงที่รับจ้างเฝ้าไข้
แล้วเธอเนี่ยรับงานเฝ้าไข้เสียแป้งด้วยนะครับ ค่ะ
นางสาวิลาวันนั้นให้การเป็นประโยชน์ครับ
โดยเฉพาะขั้นตอนการเข้าถึงตัวเสียแป้งของลูกน้องฮะ
โดยเธอบอกอย่างนี้นะครับมีผู้เกี่ยวข้องอีกสามคน
นายจีรวุฒิหรือนายปอยนายจักรีหรือนายบิ๊ก
และนางยุวเรศหรือหมวยครับแบ่งหน้าที่กันทำ ค่ะ
นางสาววิลาวันเนี่ยซึ่งรับงานรับจ้างเฝ้าไข้เสียแป้ง
ยืนยันว่าเสียแป้งเนี่ยนำโทรศัพท์มือถือของเธอไปใช้
แล้วประสานให้มีการพาหลบหนีครับ โดยเสียแป้งบอกว่า อ้าว
ถ้าหากงานนี้สำเร็จจะจ่ายค่าตอบแทนให้อย่างงามเลย
จะจ่ายเงินสดให้สองแสนและบ้านที่ภูเก็ตให้อีกหนึ่งหลังครับ
คือหมายถึงไหมที่รับจ้างเฝ้าไข้นะนะ
ถ้าเกิดว่าเสียแป้งหนีได้สำเร็จใหม่จะได้ตังค์สองแสนได้บ้านอีกหลังนึงเนี่ยนะ
นี่ครับสิ่งที่เสียแป้งบอกกับเธอนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ที่ได้มาจริงมีเงินโอนมาให้เพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้น
คนที่โอนให้คือหมวยหรือว่านางยุวเรศนั่นเองครับ
นางสาววิลาวันเล่าต่อว่าเสียแป้งเนี่ยเขาใช้ครีมตัดเหล็กตัดกุญแจ
โดยเอาผ้าห่มเนี่ยห่มบังเอาไว้แล้วตัดครีมภายในผ้าห่มครับ

ทำครั้งแรกแต่ไม่สำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับ
วันรุ่งขึ้นก็เลยแจ้งผู้คุมขอเปลี่ยนโซ่ตรวนพันธนาการ
ปรากฏว่าผู้คุมเอาโซ่มาเปลี่ยนให้ใหม่
การพันธนาการในรอบนี้เนี่ย เธอบอกว่ามันค่อนข้างหลวมมากอะ นี่ไง
จนกระทั่งตอนดึก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับในปอย
ในปอยเนี่ยมาเฝ้าเสียแป้งด้วยครับปะปนมากับญาติคนอื่นๆมาแบบเนียนๆเลย
แล้วลงไปรับเอากุญแจจากในบิ๊กข้างล่าง
จากนั้นเอามาส่งให้เสียแป้งได้กุญแจมาแล้วคราวนี้ครับ
ไขสะดอกโซ่ตรวนที่พันธนาการเอาไว้ใต้ผ้าห่มทำอีกรอบหนึ่ง
แล้วรอบนี้ทำสำเร็จพอไขโซ่ตรวนอะไรต่างสะดอกได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะอยู่โรงพยาบาลต้องใส่เสื้อชุดโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนเป็นชุดนี้ที่เห็นในวงจรปิดนะครับ
เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสามส่วนขายาวครับแล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบ
เห็นไหมฮะว่าที่ข้อเท้าเขานั้นจะไม่มีโซ่ตรวนพันธนาการอะไรอีกแล้ว
ก่อนที่จะลงลิฟต์มาข้างล่างแล้วก็หลบหนีไปฮะ
ผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือพาเสียแป้งนาโนต
นักโทษชายคดีสำคัญต้องโทษหลายคดีหลบหนีนะฮะ
จำนวนคนเบื้องต้นประมาณ สามถึงสี่ คนที่เตรียมจะขอออกหมายจับนะฮะ
และอยู่ระหว่างการตามตัว ส่วนการสอบสวนนั้น
จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐช่วยหรือไม่อำนวยความสะดวกด้วยหรือไม่
อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานครับ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า
ตอนนี้ตัวของเสียแป้งนาโนตนักโทษชายชาวลิตเนี่ยนะฮะ
เป็นบุคคลอันตรายถ้าหากใครพบเห็นก็แจ้งเบาะแสได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ส่วนพฤติการการหลบหนีนั้นกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
ก็จับภาพได้จะเห็นว่ามีการใช้รถอย่างน้อยสองคัน
ซึ่งทราบแล้วว่าเป็นรถของแม่เป็นหนึ่งในผู้ช่วยเหลือ
รถอีกคันหนึ่งเป็นอีซูซุสีขาว และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีรถเก๋งที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยเป็นเก๋งสีดำว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร ตอนนี้ตั้งข้อสังเกตเรื่องเกี่ยวกับความหละหลวมในการควบคุมตัวนักโทษชายคนนี้ครับ
แล้วก็การเปลี่ยนกุญแจข้อเท้าที่ทางนางสาววิลาวันบอกว่าเปลี่ยนรอบใหม่เนี่ย
กุญแจมันค่อนข้างจะหลวมเหลือเกิน อืม
อาจจะทำให้การสะดอกกุญแจเป็นไปอย่างง่ายดายด้วยหรือไม่ ค่ะ
แล้วก็พบด้วยนะครับว่าตลอดเวลาที่นักโทษชายชวลิตหรือว่าเสียแป้งนาโนดอยู่ในหอผู้ป่วยเนี่ย
ได้ปืน เก้า มอมอมาจากลูกน้องซ่อนติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาอีกด้วย
น่าจะเป็นการวางแผนแล้วก็เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าหลายวันนะฮะ
ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจแกะรอยสัญญาณโทรศัพท์เสียแป้งพบว่ายังไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศนะฮะ
หลังจากที่หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วพบสัญญาณโทรศัพท์ปรากฏโผล่ที่จังหวัดพัทลุง
และพบสัญญาณอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูล อยู่ระหว่างการเร่งติดตามล่าตัวนักโทษชายชาวลิตหรือว่าเสียแป้งนาโนดครับ
ส่วนนายเฉลิมพงศ์นายจักรีนายจิรวุฒิลูกสมุนที่คาดว่าน่าจะมีส่วนช่วยพาหนี
สืบสวนพบว่าหลังจากช่วยพาหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วก็แยกย้ายกันหนีไป
ผู้ชายคนที่อยู่ข้างเสียแป้งในภาพนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญที่ตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการเร่งตามตัว
ดังนั้นย้ำแบบนี้นะฮะ ผู้ใดพบเห็นเสี่ยแป้งนาโนดเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพที่เขายืนยกมือสวัสดีก็ได้จะเห็นหน้าค่อนข้างชัดในภาพนั้นนะครับ
ประสานแจ้งเบาะแสได้เลยครับ
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ห้า
หรือ ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า และย้ำอีกครั้งว่าผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับให้แล้วหนึ่งแสนบาทนะครับถ้าหากพบเจอผู้ชายคนนี้
ประสานแจ้งเบาะแสได้เลยทันทีโดยด่วนครับ